ล่าสุดมาอีกแล้วประเด็นใหม่อดีตพระยันตระนะคะ
นำพระนำพระนำแม่ชีเนี่ยนะคะไปเต้นกายบริหาร
แล้วแต่ละท่าที่มีการเต้นกันเนี่ยนะ
ก็ถูกตั้งคำถามด้วยว่าเหมาะสมหรือเปล่า

น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่าท่านกกวักน้ำนะคะ โอ้ได้
อันนี้เขาเรียกว่าท่าลิงได้กล้วยนะคะ
ขยาวขยาวขยาว น่ารักมากค่ะ อ่าอันนี้ถ้า ขยาว

กันนะคะ ถ้าดีใจ

ถ้าลิงประชุม ลิงดีใจก็มีเออ

แล้วเสียงที่ได้ยินมาก็เป็นเสียงของลูกศิษย์ที่ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็บรรยายด้วยนะคะว่าอดีตพระยันตระเนี่ย
มีการเต้นกายบริหารท่าอะไรบ้าง
ก็บรรยายไว้ฐานนู้นฐานนี้เนี่ยนะคะ
แต่แน่นอนแล้วค่ะเมื่อภาพนี้ออกมาปรากฏในสังคมโซเชียลทุกแพลตฟอร์ม
ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ไลน์ ติ๊กต็อก

อดีตพระยันตระหรือว่านายวินัยละอองสุวรรณ
นำลูกศิษย์ออกกำลังกายภายในกุฏิแห่งหนึ่ง
การขยับแขนแกว่งมือไปมาแอ่นสะโพกชูมือแล้วสะบัด
กระโดดอยู่กับที่โดยมีพระสงฆ์แม่ชียิ้มแย้มแจ่มใส
ทำท่ากายบริหารตามไปด้วย
โดยลูกศิษย์ที่ถ่ายคลิปเอาไว้เอ่ยปากชื่นชมอดีตพระยันตระ
ว่า ท่ากายบริหาร ต่าง ๆน่ารัก อันนี้ท่าลิงมาประชุมกันนะ คะ
มีทั้งท่านกกวักลิงใจดีลิงประชุมก็บรรยายกันไปนะฮะ
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
มีคนมาแสดงความเห็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนใหญ่มองว่าไม่ค่อยจะเหมาะสมไม่เหมาะสม
รวมทั้งขอให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.

หนึ่งในคนที่มองว่าไม่เหมาะสมก็คือสสวันอยู่บำรุงสสกทมพรรคเพื่อไทย
เห็นคลิปแล้วอดรนทนไม่ไหว ออกมาอัดคลิป
แสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดนะคะ
ดุเดือด ขนาดไหนคุณผู้ ชมคะฟังคลิป นี้พร้อม กันค่ะเห็นภาพข่าวพระสงฆ์พศ ยันตะ รู้จักไหมยันตรา ยันตะเบ็ดอะ รู้จัก
ไหมยันตะเบ็ด ยันตะเบ็ดอุ้ยขอประทานโทษยันตะเบ็ด
เห็นภาพข่าว พระสงฆ์พศ ก้มกราบอลัชชี
อรัชชี อรัชชีคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักบวชหรือเป็นพระนอกรีต
ก็คือมันไม่ใช่พระ ทำผิดกฎระเบียบอะเขาเรียกอลัชชี
พระภิกษุสงฆ์ห่มผ้าเหลือง ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ไปกราบอลัชชีเนี่ย

แต่ก่อนมีคดีแต่ถ้าไม่ผิดหนีคดีไปอยู่อเมริกา

ไอ้ยันตะเบ็ดเนี่ย

สำนักพระพุทธศาสนาอยู่ไหน หรือมัวแต่ไปตามจับผิด สองพศที่ไลฟ์สดไปหัวเราะไปไลฟ์สดไปร้องไห้ไป อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ อะ ค่ะ ก็ดุ เดือดเนาะ ตามสไตล์สสวันอยู่บำรุงอะนะคะ ยัน ตรา ยันตะ เบ็ดเนี่ย อืมครับ
ทีนี้มีการถามดังสำนักพระพุทธศาสนาอยู่ไหน
หรือมัวแต่ไปจับผิดสองพศที่ไลฟ์สด

อันนี้เป็นการตั้งคำถามจากสสวันอยู่บำรุงนะคะ
ทีนี้พามาดูความเคลื่อนไหวของอดีตพระยันตะกันบ้าง
ช่วงเช้าวานนี้ค่ะนายวินัยละอองสุวรรณหรือว่าอดีตพระยันตระ
ก็ออกเดินทางจากสำนักสงฆ์เกพลิตาโพธิวิหารที่
จังหวัดสระแก้วนะคะก็ออกเดินทางแล้ว
ก่อนจะออกเดินทางกลับเนี่ยนะคะ
อดีตพระยันตระพูดคุยบอกลาญาติธรรม
จากนั้นขึ้นรถตู้สีขาวทะเบียนค่ะ
หนูกไก่แปดห้าสี่ห้ากรุงเทพมหานคร
โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดกับทีมข่าวนะคะ
บอกแค่สั้นว่าลาแล้วนะ
แล้วก็เดินขึ้นรถไปทันทีเลยค่ะ
ญาติธรรมเนี่ยนะคะบอกกับทีมข่าวว่า
อดีตพระยันตระเนี่ยเดินทางมาฉันเพลง
จะเดินทางไปฉันเพลงที่บ้านของเสียวิชัยค่ะ

แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่จังหวัดปฐุมธานี
ก่อนจะบินกลับประเทศสหรัฐอเมริกา
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้
จุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ของอดีตพระยันตระ

หลังจากไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วก็มาออกพรรษากับพี่น้องญาติธรรมนะคะ
ขณะที่เฟซบุ๊กยันตระแห่งสุยตาราม
โพสต์ข้อความค่อนข้างยาวทีเดียวค่ะ
ยาวเหยียดเลยล่ะเนี่ยที่เห็นอยู่หน้าจอ ครับ
เนื้อหาใจความสรุปสำคัญสำคัญก็คือ
ฝากไปถึงคนปล่อยคลิปอดีตพระยันตระ
จะเป็นความตั้งใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ตาม
จงนำพานธูปเทียนแพไปกราบขอขมาให้เร็วไหว ถ้านิ่งเฉยหรือทำไม่รู้ไม่ชี้ จะต้องพบกับความเสียใจ
อาจนำความวิบัติใหญ่มาสู่ตัวเองครอบครัวหรือวงตระกูล
เมื่อมาขอขมาแล้วจากหนักก็จะผ่อนเป็นเบา

แต่คนถ่ายก็เป็นคนที่อยู่ในสถานที่นั้น
เป็นลูกศิษย์ด้วยซ้ำไปหรือเปล่า
รวมถึงคลิปล่าสุดนี้ก็น่าจะเป็นคนที่